ไปหาอะไรอร่อยทานดีกว่านะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะใครที่เป็นแบบว่าสายอยู่ดึกใช่ไหมก็ต้องหาเมนูข้าวต้มทาน

เดี๋ยวนี้ข้าวต้มราคาประหยัดเก้าบาทคุณก็อิ่มแล้วค่ะ
ไปร้านข้าวต้มร้านนี้เลยชื่อว่าร้านกะตาข้าวต้มกุยอยู่ที่ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะจ๊ะ
บอกได้เลยว่าถ้าใครมาที่สตูนนี้ต้องมาปักหมุดร้านนี้ คุณดูกับข้าว จานใหญ่มาก เมนูละเก้าบาทเท่านั้น อืม อู้ เฮ้ย
แล้วข้าวต้มนะก็ถ้วยละสามบาทลูกคุณดูค่ะโอ้โหเมนูหลากหลายมากมายแบบนี้อิ่มท้องสบายกระเป๋าจริงๆ

จริงเจ้าของร้านก็คือคุณยูนิต้าหมันสันนะคะบอกว่าแต่ก่อนขายข้าวต้มไก่ราคาถ้วยละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท
แต่ว่าสถานการณ์โควิดระบาดก็ขายได้น้อยลงก็ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ปรับเปลี่ยนเมนูในการขายล่ะค่ะเลยมาขายข้าวต้มกุ้ยราคาถ้วยละสามบาท
กับข้าวก็ลดราคาปรับมาขายเพียงแค่เมนูละเก้าบาทเท่านั้นส่วนใครชอบทานข้าวสวยก็ถ้วยละห้าบาท
เป็นไงราคาดีปรากฏว่าลูกคงลูกค้าติดอกติดใจจ่ายได้ราคาเบาแล้วก็รสชาติดีนะคะลูกค้าก็เลยหลั่งไหลกันมาไม่ขาดสายเลยทีเดียว ครับ
ใครที่ไปเที่ยวที่สตูลแวะไปอุดหนุนกันได้นะจ๊ะร้านเปิดขายตั้งแต่สี่โมงครึ่งไปจนถึงห้าทุ่มแล้วก็ขายทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะคุณ
เมนูแบบทานตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปถึงห้าทุ่มนะ
ร้านนี้เขาไม่โต้รุ่งพักผ่อนหน่อยละกัน

ตอนเย็นไม่ค่อยทาน ทานดึก มีประสบการณ์อีกแล้ว

ใครจ่าย ผมจ่ายเพราะผมมีแต่เพื่อนกิน
ดีเลย ไปอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมครับ

ไปเที่ยวแล้วไปติดตามบรรยากาศที่นั่น

กินแล้วลืมลืมผัวไปเลย

กินแล้วลืมครอบครัวเลยทีเดียว

นี่มันเป็นลีลาที่สุดยอดกับยำแซ่บลืมผัวแอด

ภูมินเอ้าใครจะไม่รักไม่ชอบล่ะครับ
สุดยอดเลยทีเดียวนะครับเอ้าไปดูร้านนี้นะครับมีเมนูอะไรบ้าง
ก็มีทุกยำจริงนะยำกุ้งยำหมึกยำหอยยำปูยำปลา
สารพัดยำฮะแม่ค้าเขาคัดสรรมาเป็นอย่างดี
ทุกอย่างใหญ่สดใหม่รสชาติเนี่ยเขาการันตีความแซ่บจี๊ดถึงใจ
อย่างที่ชื่อร้านเขาบอกแซ่บลืมผัว
ไปถามเจ้าของร้านดีกว่า น้องโบวี่ ชื่อน้องโบวี่นะจ๊ะ อืม
เป็นหนึ่งในเจ้าของร้านเขาว่าอย่างนั้นคงจะมีหุ้นส่วนกันหลายคนนะ
เธอก็เล่าว่าตัวเธอเนี่ยมีอาชีพเป็นนางโชว์แต่ตั้งแต่เจอพิษโควิด สิบเก้า
ลืมผัวขึ้นมาเธอชอบอยู่แล้วไงชอบกินยำทีนี้นักนักยำ
ที่มีความเชี่ยวชาญในการยำมารวมตัวกันโอ้โหความบันเทิงมันก็เกิดขึ้นแบบนี้แหละครับ
เป็นยำแซ่บลืมผัวหนึ่งเดียวในจังหวัดพะเยานะคะ เพราะว่าเรายกทะเลมาไว้ที่นี่เลยทีเดียวนะคะ
ราคาอาหารของเรามีหลายเขตหลายราคาค่ะเพราะว่าของเราเป็นของสดจากทะเลทุกวันนะคะ
แล้วก็ราคาเริ่มต้นแค่เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ อ่าคุณชนะคะ ครับ
คนละยำไหมคะ เออคนสั่งกันคนละหนึ่งยำก็ดี หลายหลายยำก็ดี
คุณอย่าพูดสั้นน้องใบตอง คุณชนะคนละยำไหมคะ
สั่งคนละหนึ่งยำ คุณผู้ชมไปดูราคากันหน่อยราคาเขาเริ่มต้นเท่าไหร่ ใช่
เจ็ดสิบเก้า บาทเอง ใครอยากแซ่บจี๊ดถึงใจ กินยำซะจนลืมผัว
ก็ไปก็ได้ที่ร้านนี้นะร้านยำแซ่บลืมผัวแอดพยาว
เริ่มเปิดบริการตั้งแต่สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึงเที่ยงคืน
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดจ้า